ไปดูหมอลำซิ่งกันพาไปดูในชุมชนผาสุก

ต้องหนาฮั่นเลยนะ ฮั่น เลย เออ นะ เออเต็มเต็มที่ไม่รู้ว่าที่นั่นเขาจะต้อนรับเราดีไหมเพราะว่า งั้นดอมก็ยันวางเลยนะ
อ่านข้างหลังแล้ว โอ้โห กลัวจะ welcome โอ้โห โชว์ศักดา
ต้อนรับแบบนี้สิ ไปแล้ว โอ้โห ไม่กล้าแล้วว่าดอม โอ้ย คือมาแบบนี้รถมอเตอร์ไซค์ น้ำแข็งไปคนเดียวเถอะ ดูดิ เฮ้ย ฟาดเลย

รถมอเตอร์ไซค์แล้วมีคนอยู่ด้วยตรงนั้นนะคะ
คือทั้งคนทั้งรถนี่คือไปหมดเลยอะเงื้อฟาด
แล้วโอ้โห กระโดดทั้งเตะทั้งกระทืบ
นี่ค่ะที่หมู่บ้านมั่นคงชุมชนผาสุก
ชื่อหมู่บ้านชื่อชุมชน
กับเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้าอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกรูเข้ามา
แล้วผู้ชายลูกศรเขียวเนี่ยมองแทบไม่เห็นแล้ว
เพราะว่าลงไปอยู่กับพื้นโดนอะไรอะ
โหทั้งมีดทั้งไม้กระหน่ำตีกระหน่ำฟันกระทืบซ้ำแบบนี้
แล้วคนตะโกนบอกพอพอแล้วหยุด

เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะใครเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจนะ

บอกแบบนี้คนในชุมชนเองก็กลัวนะคะ
ทีนี้ประธานชุมชนอย่างประธานชัยศรีจันเพ็ญ
เล่าให้ฟังว่าวันนั้นชุมชนจัดงานทำบุญ
เจ้าภาพเขาก็จ้างวงหมอลำซิ่งมาเล่น
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
ขี่ผ่านมาพอรู้ว่าชุมชนนี้มีก็เลยจอดแล้วก็นั่งดูอยู่คนเดียว
ไม่ได้ไปเต้นหาเรื่องอะไรกับใครเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายกลุ่มหนึ่งในชุมชนเข้ามาทำร้าย

คนเจ็บต้องไปคุยกับเมียเขาสิ
หรือยังไงมันต้องมีปมอื่นมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่น่าจะใช่แบบมานั่งดูหมอลำซิ่งอย่างเดียวหรือเปล่า
จังหวะนั้นพอคนจัดงานเห็นก็ยังเข้าไปห้ามปราม

คนเดิมเลยเข้าไปทำร้ายคนเจ็บอีก
แต่ว่ารอบนี้มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นไปรุมทำร้ายด้วย

ท้ายที่สุดหยุดหยุดหยุดพอละพอละ

แจ้งกู้ภัยพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ตำรวจบอกนะว่าตามไปที่โรงพยาบาล
แล้วตำรวจตามไปจะไปสอบปากคำคนเจ็บ

เอ้าคนเจ็บออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
ไม่ได้แจ้งชื่อที่อยู่ไม่ได้แจ้งเบอร์โทรอะไรไว้เลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวหกคน
แก๊งที่ไปรุมเขาเนี่ยนะคะมาทำประวัติเอาไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้ฝั่งคนเจ็บเอง
ก็ยังไม่ได้มาแจ้งความยังไม่ได้มาดำเนินคดีนะคะ